แบงค์ที่ราชบุรีคุณคะ
เจอดีซะแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
นี่ส่งคลิปช่วยตัวเองมาให้ดู

เพราะว่าปลายสายมันเป็นเพื่อนของเธอ
ปรากฏว่าเอ้าเกมโอเวอร์
เพราะผู้หญิงคนนี้บอกว่าเพื่อนถูกปลอมไลน์
เธอนึกออกไหมคุณสุภาษารา

คุณโทรมาหาดิฉันวีดีโอคอลดิฉันก็ต้องรับ

แต่ปรากฏว่าคนที่โทรเนี่ยมันไม่ใช่ตัวคุณจริง
ที่โทรมาหาดิฉันกลายเป็นว่าคุณโดนปลอมแอคเคาน์ไลน์
แล้วโทรมาหาดิฉันดิฉันกดรับปลายทางค่ะ

เหตุการณ์นี้เธอเลยบอกว่าจะไม่ปล่อยให้ผ่านแน่นอน

กลายเป็นผู้เสียหายเป็นคนที่ตกเป็นเหยื่อ
รายละเอียดของเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ขณะที่ตัวเธอก็คือสาวแบงค์คนนี้
กำลังนั่งทำงานสอบถามลูกค้าจู่ก็มีไลน์
ซึ่งเป็นชื่อเพื่อนของเธอเด้งขึ้นมา
พยายามวีดีโอคอลหาหลายต่อหลายครั้ง
แต่เธอบอกว่าเธอติดงานนะตอนแรกก็ไม่ได้รับสาย
และให้เพื่อนอีกคนนึงโทรไปถามคนที่ถูกปลอมไลน์
โทรมาทำไมหลายครั้งทำงานอยู่
ปรากฏว่าเพื่อนที่ถูกปลอมไลน์ตอบว่าไม่ได้โทร
เอาล่ะเธอก็เลยนึกแปลกใจแล้วเริ่มฉงนสงสัยแล้วค่ะ
แล้วไลน์วีดีโอคอลที่โทรมาเนี่ยไม่ใช่เพื่อนแล้วเป็นใคร
เธอก็เลยปรึกษาหารือกับเพื่อนพนักงานแบงค์ด้วยกันค่ะ
ตัดสินใจกดรับเลยกดรับอยากรู้ว่าปลายสายเป็นใคร
ตอนแรกในใจคิดว่าน่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพ
แอบอ้างสวมรอยมาขอยืมเงิน
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นพวกโรคจิต
เอาล่ะตัดสินใจกดรับค่ะ
เท่านั้นแหละค่ะปลายสายช่วยตัวเองโชว์เลยนะคะ
ครั้งแรกกดวางซ้ายยังตามตื้อค่ะ

พอเธอเริ่มไม่รับแล้วคราวนี้ส่งเป็นคลิปมาเลย

เลวมากเลยอะ คนเลวมากเลยอะ

เห็นหน้ามึงอีกเหมือน
ดูรูปมึงแล้วแบบ ศูนย์เจ็ดที่ช่องบริการ ดูหน้า
หน่อยขอดูหน้านิดนึง
นี่เห็นไหมคุณ ได้ยินเสียง
หมายเลขศูนย์เจ็ดเชิญบริการช่องบริการหนึ่ง

เนี่ย เธอบอกว่าเธอแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ